ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองว่า
ครม.เศรษฐาเนี่ยจะจัดการได้จริงจังขนาดไหน
ก็คือการปราบปรามแล้วก็ล้างบางผู้มีอิทธิพล
นี่ต้องคุณชาดาไงวันก่อนเพิ่งมาคุยกับพี่อุ๋ยภาคภูมิไปนะ

หลังจากมีนโยบายในการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยออกหมายจับลูกสาว
กำนันคนดังอำเภอกระบุรีที่ระนองแล้วข้อหาหนักเลยครับ
ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย

เมื่อวานนี้แปดโมงเช้าตำรวจภูธรจังหวัดระนองครับ
สนที่กำลังกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า
ไปตรวจค้นจับกลุ่มนางสาวณพศรคำเพ็งอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ตามหมายจับศาลจังหวัดระนองครับฐานฟอกเงิน
พอปิดล้อมบ้านในตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีปุ๊บ
ไม่เจอตัวนะไม่เจอตัวนางสาวนภศร
แต่เจอคุณพ่อของนางสาวนภาษรก็คือพ่อเฉลิมพงศ์คำเพ็ง
หรือว่ากำนันแก่น กำนันแก่นเนี่ยเป็นกำนันตำบลน้ำจืดครับ
ก็อยู่ในบ้านนี่แหละให้การว่าลูกสาวเดินทางเข้ากรุงเทพ
ตั้งแต่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจคนบ้านทั้งสามหลังครับ
แล้วก็โกดังสินค้าเก็บยางพาราสามจุด
ไปเจอปืนยาวเจ็ดกระบอก มีปืนสั้นสามกระบอกแล้วก็กระสุนปืนเพียบ
มีซากสัตว์ป่าสะสมด้วยคุณผู้ชม
ซากสัตว์ป่าที่ว่าอันนี้ปืนนะ
ซากสัตว์ป่านี่มีหัวกระทิง มีหัวกวางอีกจำนวนหนึ่งครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการอายัดไว้ตรวจสอบทั้งหมด
โดยผู้การจังหวัดระนองเนี่ยอย่างพลตำรวจตรีเชิดพงษ์ชิวปรีชา
บอกว่านางสาวนภศรลูกสาวของกำนันแก่น
เป็นหนึ่งในสี่ผู้ถูกออกหมายจับฐานฟอกเงิน
และสนับสนุนการฟอกเงินของศาลจังหวัดระนอง
อันนี้เป็นหมายจับของศาลจังหวัดระนองนะ
หลังจากตำรวจเนี่ยไปตรวจพบว่า
มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด
ลักลอบส่งรถออกนอกประเทศ

เครือข่ายทั้งหมดนี้มีบุคคลเกี่ยวข้องใน หกสิบห้า
จับกลุ่มไปได้แล้ว สี่สิบห้า คนที่เหลืออยู่ระหว่างตามจับกลุ่มตัว
มูลค่าทรัพย์สินที่อายัดไว้ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
ทั้งหมดนี้เป็นการทำงานตามนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็คือนายชาดาไทเศษครับ

และจัดการกับผู้มีอิทธิพลที่ทำผิดกฎหมายในแต่ละพื้นที่ครับ
แล้วเรื่องของคุณชาดาวันก่อนที่มาเปิดปากกับภาคภูมิ
เคลียร์ใจกับนักข่าวของเราแล้วนะน้องตอง
กรณีที่บอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐแล้ว
คุณชาดายังโอบน้องอยู่เลยบอกไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเอาใหม่นะคะ ครับ